ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย
อกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณ

สนับสนุนโดยเอกลักษณ์ใหม่ในแบบที่เป็นคุณโอลี่คัมรี่

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่คาดว่าอาจจะเกิดก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ
หรือคำที่ใช้คำพูดที่ไม่เหมาะ
สมนะหมิ่นประมาทบิดเบือน
สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ว่าใคร
รัฐบาลจะไปจ้องจับผิดอะไรใครตลอดเวลา

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่คาดว่าอาจจะเกิดขึ้นแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะสิ่งที่คาดว่าอาจจะเกิดก็ได้เกิดขึ้นแล้วนะคะ
เมื่อวานนี้อย่างที่เราเห็นกันนะคะแม้ว่า

มนตรีต้องตอบคำถามเกี่ยวกับ

ช่วง สองสาม สัปดาห์อย่างหนักมาก
ในโซเชียลมีเดียนะคะแล้วก็
ต้องตอบคำถามโดยนายกรัฐมนตรีเพราะ
ว่าคนที่ไม่เห็นด้วยกับเนื้อหา

บับนี้มองว่าเขาถูก

พื้นที่สุดท้ายแล้วในตอนนี้เนี่ย

ถูกริดรอนไปเมื่อกฎหมายผ่านออกมา
วันนี้เราจะคุยกับสองท่านว่าปฏิบัติการที่เกิดขึ้นจริง

แต่สุดท้ายกฎหมายก็ผ่านมาแล้วจะเดินยังไงกันต่อ
ในเมื่อเขาก็ผ่านออกมาเป็นกฎหมายแล้ว

ท่านแรกอาจารย์เป็นคณะบดีคณะนิติศาสตร์
มหาวิทยาลัยเซ็นต์จรใกล้เราเลยเนี่ยนะคะ
รองศาสตราจารย์คณาทิพย์ทองระวีวงศ์
อีกหนึ่งท่านคุณผู้ชมเห็นหน้าในข่าวนี้ประจำนะคะ

แล้วก็เป็นคนที่ออกมาพูดในหลายเวทีนะคะ
ในฐานะผู้ประสานงานเครือข่ายพลเมืองเน็ต
คุณอาทิตย์สุริยะวงกุล

สวัสดีครับ สวัสดีครับ อาจารย์สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคุณอาร์ตคุณอาร์ต

คือจากข่าวนี้ที่มันเริ่มพูดถึงกัน
ส่วนใหญ่เยอะมากจะเป็นในทวิตเตอร์

ทีนี้พอถูกพูดถึงเสร็จแล้วก็มีการรวบรวมรายชื่อกัน
เสร็จแล้วก็ทำอย่างเป็นทางการมากระแสหลัก
คือนำชื่อไปยื่นที่สภาสุดท้ายกฎหมายผ่าน
ทีนี้พอปฏิบัติการมันเกิดขึ้นปุ๊บมันไม่จบเมื่อวาน
ไม่ใช่แค่สัญลักษณ์ดิฉันเข้าใจถูกไหมว่าไม่ใช่แค่สัญลักษณ์หรือเปล่าคุณอาร์ต
อันนี้ผมไม่แน่ใจเลยครับ เรียนขั้นแรกเลยคือ ค่ะ
เครือข่ายพลเมืองเน็ตนะครับที่ทางเราเป็นดูแลนะครับประสานงานอยู่เนี่ยในการรวบรวมรายชื่อ

ทีนี้โอเคแม้ว่าในหลาย ๆ ประเด็นเนี่ยเราจะห่วงนะครับในเรื่องข้อมูลส่วนบุคคลเสรีภาพอะไรต่าง ๆ นะครับ
ในพรบคอมพิวเตอร์ฉบับนี้นะครับหรือกฎหมายใดของรัฐบาลก็ตาม
อาจจะมี ข้อเป็นห่วงเนี่ยบางส่วนเนี่ยเนาะที่ที่เห็นคล้ายๆกัน
แต่ว่าในแนวทางวิธีการดำเนินงานเนี่ยมันก็อย่างที่คุณจอมขวัญว่านะครับอาจจะแตกต่างกัน
เรารวบรวมรายชื่อนะครับเข้าถึง ช่องทางอย่างเป็นทางการนะ
มีการเข้าไปคุยกับคณะกรรมาธิการต่างๆนะพยายามทำความเข้าใจภาครัฐนะครับ
ก็ชี้แจงเท่านี้นะครับทีนี้วันนี้ที่เกิดอะไรขึ้น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือจริงมันเกิดมาตั้งแต่เมื่อวานเอางี้เอาที่คุยกัน
คือไม่ได้บอกว่าคุณต้องรับผิดชอบนะแต่ที่คุยกันในโซเชียลมีเดีย
คือเมื่อวานเนี่ยถ้าเราสรุปภาพนี่คือการ การปฏิบัติการร่วมกันเพื่อต่อต้าน คือคน คน

ไม่เห็นด้วยหรือแสดงความรู้สึกไม่พอใจหรือยังไงดี
คือผมคิดว่าก็ถ้าผมก็ไม่รู้จะอธิบายแทนเขายังไงนะครับ
แต่ว่าอย่างน้อยดูดูดูดูจากที่ที่ที่ที่เขาทำกันเนี่ยนะครับก็แน่นอนละมันก็เป็นการแสดงออกนะครับอย่างหนึ่ง
แต่ทีนี้ผมคิดว่ามันมันแยกน่าจะแยกอยู่สักสามอันเนอะถ้าเราคุยกัน
เมื่อวานเนี่ยเป็นการที่ไปแสดงออกคล้ายๆว่าไปยืนออกันหน้าตึก
เหมือนให้บอกว่าอ้าววันนี้ตอนหนึ่งทุ่มนะไปดูหน้าเว็บของกระทรวงอะไรก็ว่าไป
ไปดูพร้อมๆกันเยอะๆนะครับคล้ายๆ กับว่าเราไปยืนกันอหน้ากระทรวง
หลายๆคนจนคนเข้าออกไม่สะดวกนะครับคนที่จะเข้าไปทำธุระกับราชการ
กับกระทรวงเนี่ยก็เข้าไปทำให้ได้ อันนี้เนี่ยอย่างหนึ่ง นะครับอืม อืม
ส่วนอีกแบบเนี่ยคือการที่เจาะเข้าไปในเว็บไซต์นะครับของกระทรวง
อาจจะไปเปลี่ยนหน้าโลโก้กระทรวงให้เป็นโลโก้หน้ากากขาวอะไรต่างๆก็ว่าไป
อันนี้แบบหนึ่งคล้ายๆกับว่าคุณไปเดินไปที่กระทรวงปุ๊บ
แล้วคุณเอาป้ายผ้าดำนะไปปิดชื่อกระทรวงแบบนี้นะครับ
แบบที่ สาม คือการที่เข้าไปนะครับเอ่อเจาะเอ่อแล้วเอาข้อมูลนะครับเอ่อคอมพิวเตอร์เนี่ยของเอ่อเว็บไซต์เนี่ยออกมา
นะครับก็อาจจะคล้ายๆว่าคุณบุกเข้าไปในตึกของกระทรวง
แล้วก็อาจจะขโมยเอกสารนะแฟ้มบางอย่างนี้ออกมา
ซึ่งสามอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าอย่างแรกเนี่ยเราพอจะบอกได้ว่านี่คือการแสดงออก
เนาะมันก็คือเหมือนการชุมนุมนั่นแหละนะครับ อืม
ไม่พอใจสินค้าบริการอะไรทำไม่อย่างที่ที่โฆษณาไว้
ไม่พอใจการทำงานไม่เต็มธรรมของรัฐของตำรวจนะ
ก็ไปชูป้ายยืนข้างหน้าอข้างหน้าหน่วยงาน
แต่ไม่ได้ทำร้ายใครไม่ได้ละเมิดสิทธิ์ใครไม่ได้ขโมยอะไร

เปรียบเทียบก็เหมือนไปยืนจริงหน้ากระทรวง

ไปยืนกันหน้ากระทรวงเนี่ยไปยืนกันหน้าเว็บไซต์กระทรวงเนี่ย
น่าจะเป็นการแสดงออกนะอัน นี้น่าจะพอรับได้นะ อ่า

เนี่ยเรามี ยังไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ยังไม่ได้เสียหายอะไร

ในอย่างต่อเนื่องเนอะแต่อย่างที่สามเนี่ย
ที่บอกว่า ไปเอาข้อมูลออกมาโชว์

ผมคิดว่ามันจะกระทบกับประชาชน ผมก็คิดว่า
คนที่ทำเนี่ยควรจะต้องระวัง

โอเคล่ะ คุณบอกว่าคุณจะไปเจาะ
เพื่อจะทำให้เห็นว่าหน่วยงานรัฐนี่มีเอกสารอะไรปกปิดอยู่อะไรอย่างนี้เนี่ยแต่ว่า
ผมคิดว่าเออนี้น่าเป็นห่วงเหมือนกันว่าจะกระทบกับประชาชนทั่วไปหรือเปล่าก็อยากจะขอให้คนที่

วงจะงงว่าตกลงแล้วเป็นกลุ่มไหนกันแน่
อย่างที่คุณอาร์ตบอกเนี่ยคือกลุ่มที่คุณอาร์ตเป็นผู้ประสานงานอยู่
คือเครือข่ายพลเมืองเน็ตเนี่ยนะคะคือมีตัวตนชัดเจน
แล้วก็ใช้วิธีแบบเหมือนกระแสหลักใช่ไหมรวบรวมรายชื่อ
แล้วก็ไปยื่นให้เห็นกันว่าเราไม่พอใจอะไรเราอยากให้เปลี่ยนอะไร
แต่ทีนี้พอเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นมีคนสงสัยค่ะ
ว่าตกลง กลุ่มคนที่ไม่พอใจซึ่งเป็นคนไทย

กับกลุ่มซึ่งทำในระดับสากล
แล้วก็แสดงออกกับเว็บของประเทศไทยเหรอ?

ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีการรวมตัวกัน แค่ไหนนะครับ
หรือว่าเป็นต่างคนต่างทำ โดยโดยมีจุดเป้าหมายเดียวกันอย่างนี้หรือเปล่า
ผมก็ไม่แน่ใจนะครับแต่นี้ อย่างน้อยเนี่ยในเพจเนาะก็มีคล้ายๆว่าการนัดหมาย อ่า อ่า
แต่ว่าคนที่นัดหมายกับคนที่ทำเนี่ยก็ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนเดียวกันอีกด้วยซ้ำเนี่ย
ซึ่งซึ่งเรื่องนี้ผมคิดว่าถ้าอยากจะตรวจสอบเนี่ยจริงๆในแง่ทางเทคนิคเนี่ยมันพอที่จะตรวจสอบได้บ้าง
ว่าเออตัวการเขาเรียกว่าอะไรข้อมูลที่เอ่อส่งเข้ามาในเว็บ ต่างๆเนี่ยวิ่งมาจากประเทศไหนทางไหนนะครับ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งซึ่งถ้าต้องการนะครับที่จะตรวจสอบจริงๆเนี่ย ก็พอจะมีวิธีอยู่บ้างแม้ว่าอาจจะยากอยู่
คือที่ต้องถามไม่ใช่อะไรค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่ากลุ่มที่ที่เรารู้จักเขาว่าเป็นการทำจาก
พูดกันแบบเร็วก็คือเป็นคนจาก ต่างประเทศไม่น่าจะใช่กลุ่มคนไทยที่ต่อต้านกันภายใน
คือเขาเป็นกลุ่มใหญ่นะคะแล้วก็เกิดเหตุกับ
หลายประเทศ ที่พยายามจะออกกฎหมายแบบนี้
มันเลยเป็นภาพที่ใหญ่ขึ้นจนกระทั่งแม้ว่าเนื้อหาในกฎหมายฉบับนี้คุยใน
รายการถามตรงเอางี้ห้าวันเนี่ยไม่พอเนี่ยนะคะเรายังต้องหยิบมาคุยเลย
อาจารย์เอาอย่างนี้นะดิฉันจำเป็นต้องเลือกประเด็นที่ใกล้ตัวคนที่สุด

เอาแบบใกล้ตัวคนที่สุดอาจารย์ที่เขาต่อต้านกันเนี่ยนะคะ
ฉบับนี้เนี่ย ง่ายสุดเลยนะอาจารย์ตกลงไลน์เนี่ยจะมีใครเข้ามาดูเราได้ไหม
อันนี้กลับไปห่วงของเดิมมากในปีสองปีที่ผ่านมาเนี่ยตกลงกฎหมายออกแล้ว

การเข้าดูไลน์เข้าดูเฟซ inbox แชทต่างๆนานาเหล่านี้

เอาง่ายๆก็คือเข้าดูได้หรือไม่ทางเทคนิคเป็นเรื่องหนึ่ง
เข้าดูได้ทางกฎหมายหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ถ้าถ้าผมตอบตามกฎหมายนะฮะเจ้า
ถ้าเป็นเจ้าพนักงานของรัฐจะเข้ามาดูสิ่งพวกนี้
โดยหลักแล้วก็ถ้าเข้ามาโดยไม่มีกฎหมายให้อำนาจ
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องไปดูกฎหมายว่ากฎหมายให้อำนาจเขาหรือเปล่า
งั้นถามใหม่กฎหมายฉบับนี้ที่ออกมาให้อำนาจรัฐให้ทำได้ไหม
กฎหมายฉบับนี้ให้อำนาจรัฐ
แต่โดยต้องมีเหตุตามกฎหมาย และต้องไปขอศาลตามระบบ
หมายความว่ามันจะอยู่อำนาจของเจ้าพนักงานคือตรวจค้นเข้าถึงข้อมูลคอมพิวเตอร์
ซึ่งในกรณีนี้จะต้องมีหมายศาลก่อน
และเชื่อมโยงกับอีกอันหนึ่งคือต้องมีเหตุ
เพราะว่าอยู่ดีไม่ใช่จะเที่ยวไปส่องได้
ต้องเหตุเนื่องจากมีการกระทำความผิดเกิดขึ้นก่อน
ซึ่งความผิดนี่แหละมันจะเป็นตัวปัญหา
เพราะฐานความผิดที่ให้อำนาจเจ้าพนักงานเข้ามาดูตรงนี้มันค่อนข้างกว้าง
ก่อนไปถึงมูลเหตุความผิดนะคะ
เอาอย่างนี้อาจารย์ถ้าสมมุติมันเข้าทุกอย่าง

ถ้าตามที่กฎหมายให้อำนาจไว้
คือถ้ามันเข้าทุกอย่างที่กฎหมายให้ไว้

ถ้าในทางกฎหมายทำได้แต่ในทางปฏิบัติ

บางทีอยู่นอกเขตอำนาจของรัฐไทยข้อแรก อ๋อ

สิ่งพวกนี้เนี่ยบางทีเราอยากจะลบข้อมูล

เพราะเขาไม่ได้อยู่ภายใต้กฎหมายไทย เขาไม่อยู่ภายใต้ในกฎหมายไทยอ๋อถึงแม้ว่าฉบับนี้อ้าวงั้นดิฉันก็ไม่ต้องเดือดร้อนแล้วสิอาจารย์ เพราะ เราใช้ของนอกอยู่ คืออย่างนี้ฮะ คือในแง่หนึ่งนะฮะ ข้อมูลพวกนี้ที่อยู่ในสิ่งพวกนี้ ผู้ให้บริการซึ่งเป็นต่างชาติพวกนี้
กฎหมายเขาไม่เหมือนบ้านเรา สิ่งที่มันผิดบ้านเรามันจะไม่ผิดบ้านเขาก็ได้ อ่า

เราจะเห็นภาครัฐพยายามมีการขอความร่วมมือ

ซึ่งส่วนใหญ่เขาก็มีทั้งให้และส่วนใหญ่ก็ไม่ให้
แล้วถ้ามีฉบับนี้ขึ้นมามีฉบับนี้ขึ้นมา ครับ

ถ้าของเขาไม่ได้เป็นตามนี้เขาก็ไม่ให้ อ่า

คือไอ้ที่เถียงกันเอาใกล้ตัวฉันเลยเนี่ยนะ
ทุกวันตกลงจะมีใครเข้ามาช่วยดูหรือเปล่า

มันจะมีที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่นี้ว่า
เอาแค่ที่เราใช้กันในเมืองไทย

คลิกไลค์ กดแชร์

ตกลงเจ้าหน้าที่แล้วจะแปลความหน้าเรา
ที่ใส่ไปในข้อความที่เพื่อนโพสต์ได้ไหม
หรือแม้กระทั่งคนโพสต์เนี่ยนะคะ

คุยกับรองปลัดกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสัง
มนะคะยังไม่ค่อยเข้าปากเท่าไหร่นะคะชื่อกระทรวงนาวาอากาศเอกสมศักดิ์ขาวสุ
วันค่ะ รองสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ คุณจอมฝันท่านผู้ชมท่านฟังครับ ค่ะ

มันจะมีความเข้าใจ
และความกังวลหลักอยู่อย่างหนึ่ง
คือว่าตกลงหน่วยงานรัฐ

หรือว่าปิดเว็บที่เห็นว่าผิดตามกฎหมายไหมคะ
ไม่มีอย่างแน่นอนครับต้องเป็นคำสั่งสารอย่างเดียวครับ
ใครเป็นคนชงเรื่องไปสารคะ
ครับก็เป็นหน้าที่ของท่านรัฐมนตรีเป็นคนลงนามไป ยื่นต่อศาลครับ
ใครเป็นคนเสนอเรื่องให้รัฐมนตรีลงนามคะรองประหลัด

ในเดิมทีนะครับผมเอาชัดง่ายในพรบห้าสิบเดิม
พนักงานเจ้าหน้าที่เป็นคนชงเรื่องให้กับท่านรัฐมนตรีเพื่อไปยังสู่ศาล
ปัจจุบันนี้พนักงานเจ้าหน้าที่ต้องส่งให้กับคณะกรรมการกันกรอง
ซึ่งมาจากหลากหลายเป็นองค์กรมหาชนองค์กรสิทธิมนุษยชนสื่อมวลชน
ผู้ที่เชี่ยวชาญเทคนิคหรือเฉพาะด้านสังคมศาสนาตรวจสอบก่อน
แล้วก็ส่งให้พนักงานเจ้าที่กลับมาให้รัฐมนตรีลงนาม
เพื่อไปถึงศาลครับ

หนึ่งขั้นตอนเดิมพนักงานเจ้าที่สู่ท่านรัฐมนตรีสู่ศาล
แต่ครั้งใหม่พนักงานเจ้าที่สู่คณะกรรมการกลั่นกรอง
กรรมการกลั่นกรองกลับมาพนักงานเจ้าที่สู่ท่านรัฐมนตรีไปสู่ศาลครับผม
คณะกรรมการกันกรองที่ว่านี่มีเก้าท่านใช่ไหมคะ

ท่านที่ว่านี้เนี่ยเอ่อมาเป็นคนของฝั่งรัฐเนี่ย

ครับก็ตามที่เดิมก็จะมีประมาณหกคนครับ
เพราะฉะนั้นที่ท่านบอกว่าคนที่เป็นคนที่ดูเรื่องสิทธิมนุษยชน
หรืออื่นเนี่ยนะคะจะอยู่ในสามถูกไหมคะ

คณะกรรมการกลั่นกรองเนี่ยมติออกมาใช้เสียงเท่าไหร่ในเก้า
คะก็กึ่งหนึ่งนะครับ
ก็ขออนุญาตเรียนว่าผมพูดชัดเลยจะได้สะดวกกับเวลาของท่าน
ที่เรามองตรงนี้ทำไมเป็นเก้าครับห้าคนนะฮะ
ในสี่ครับเมื่อมาห้าคนก็สามารถประชุมได้
ก็เป็นองค์กรมนุษยชนสามคน เจ้าหน้าที่ของรัฐสองคน
ซึ่งมาจากหลากหลายนะไม่ใช่ตั้งมาจากคนในพนักงานเจ้าหน้าที่

ก็ห้าคนก็สามารถดำเนินการตามกระบวนการตรงนี้ได้ครับ
เสียงห้าในเก้าคือมติที่ที่สรุปได้ถูกไหมคะ

อย่างนี้แค่ฝากรัฐก็จบแล้วสิคะ

อย่างนี้ถ้าสมมุติภาครัฐเขาเทเพราะเนื้อหาเนี่ยคือมาหก หกเนี่ยมาจากรัฐถูกไหมคะ

แล้วต้องการเสียงในห้าตกลงก็ไม่ต้องฟังอีกสามก็ได้สิคะ
รัฐไม่ใช่มาจากหน่วยงานเดียวที่คนในกระทรวงนะครับ
รับมาจากหลากหลายหน่วยคนหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
คือคำว่าบุคคลของรัฐเนี่ยนะฮะ
เป็นบุคลากรที่ถูกคัดสรรมาจาก หน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้อง

ฉันมองอย่างคนนอกนะคะท่านรองประหลัดก็คือว่าดิฉันไม่ได้เข้าใจว่ามาจากกระทรวงเดียวนะคะ
แต่ไม่ว่าจะมาจากกระทรวงหรือหน่วยงานใดก็แล้วแต่ในความเป็นรัฐนั่นคือหกในเก้า

คำถามคือว่าสามเสียงจะมีความหมายอะไรคะ
ในเมื่อหกเนี่ยมันเกินครึ่งหนึ่งอยู่แล้วอะค่ะ
คือโหวตยังไงก็ชนะอยู่แล้วอะค่ะ
อันนี้ผมก็ขออนุญาตพูดอีกประเด็นหนึ่ง
ในกรณีเดิมถ้าไม่มีคณะกรรมการกันกองนี้มาถ้าไปเดิมเป็นพนักงานเจ้าหน้าที่
ตัดสินใจคนเดียวไปสู่กับรัฐมนตรีและไปสู่ศาลเลยกับที่พนักงานเจ้าหน้าที่
แล้วมาสู่คณะกรรมการกันกองที่มาจากหลากหลายหน่วยงานสาระที่เกี่ยวข้อง
แล้วพิจารณาเข้ากลับมาถึงรัฐมนตรีอันไหนจะดีกว่ากันครับ จากเดิมพิจารณาคนคนเดียวเลย
ที่รู้จริงรู้ไม่จริงแต่ขณะนี้ผมว่าเชื่อว่าพอเข้ามากันกรองเนี่ย
กันกรองเนี่ยนะผมขออนุญาตคณะกรรมการเก้าท่านเนี่ยไม่ได้กันกรองเพื่อไปสู่ศาล
กระบวนการไปสู่ศาลเนี่ยต้องไปสู่ศาลพิจารณาเนี่ยเพื่อไม่ให้มีผลกระทบไปสู่ศาล
คดีไหนที่เป็นคดีง่ายที่ไม่มีผู้บริสุทธิ์เนี่ยจบไปเลยครับ
กลับไปไม่ต้องไปปิดเขาไม่ต้องไปลงโทษเขากลับบ้าน อ่าเข้าใจค่ะ
เดินทุกเรื่องต้องสู่ขบวนการศาลครับเพื่อให้ศาลเป็นคนอ่าอ่า
ตัดสินครับ ค่ะค่ะดิฉันเข้าใจค่ะดิฉันไม่ได้บอกว่าว่าดีหรือ
หรือแย่กว่านะคะแต่ที่ฉันกำลังจะหมายความว่าจากเก้าเนี่ยในหกเนี่ยคือหน่วยงานภาครัฐ
แม้ว่าจะหลากหลายนะคะแต่เสียงที่ต้องการคือห้าคำถามคือว่าโดยสัดส่วนแล้วหกเกินห้าอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะ
ครับ คือคือต้องขออนุญาตงี้นะครับ อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นคำที่เสนอแนะโดยสนช เชิญค่ะ ค่ะ
ร่างเดิมที่เราเป็นคนเสนอไปเนี่ยเราห้าครับห้าท่าน เป็นห้าท่านเนี่ยค่ะทีนี้
ห้าท่านก็คือเป็นคนของรัฐใช่ไหมฮะห้าท่านเดิมเป็นห้าท่าน
แล้วทางทางสนชเองได้กรุณาเพิ่มเพื่อให้เกิดความเหมาะสมอย่างที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับ
เพราะว่ามีต้นหลักตัวหลักจากกฎหมายอื่นตอนในสนชนี่เขาเทียบเคียงจากกฎหมายอื่น
พรบอื่นว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ตามหลักการนี้เรายึดโยงจากหลักการอื่นกฎหมายอื่น
แล้วก็ ปรับเปลี่ยนครับผมครับ เข้าใจค่ะ ท่านคะขอภายในสักประมาณนาทีหนึ่งไม่เกินนะคะ
เนื้อหาแบบไหนคะที่จะเข้ารักษณะว่ามันต้องพิจารณาแล้วแหละ
ความมั่นคงของรัฐคืออะไรบ้างคะเนื้อหาแบบไหนที่จะ
ยันว่าเราไม่ได้ปิดเองได้นะครับ
ต้องไปสู่กระบวนการตัดสินใจของศาลอีกทีนะครับ
ต้องเป็นคำสั่งสารนะเราปิดไม่ได้นะครับต้องบอกก่อนนะฮะ
ที่พิจารณาเนี่ยที่ผิดศิลธรรมอันดีหรือที่เป็นมั่นคงรัฐเดิม
มันเป็นภาระที่ต้องไปให้ศาลท่านใช้ดุลพินิษฐ

เราก็เลยดูว่ามันมีหลายเรื่องที่เป็นผู้บริสุทธิ์
ที่เขาไม่ได้เจตนาไม่ทำเนี่ยก็ให้คณะกรรมการชุดนี้กันกอง
แล้วยุติเรื่องไม่ต้องไปสู่ขบวนการ
เพื่อให้เขาได้ไม่ต้องมีกังวลใจ

คำสั่งสารที่ต้องรอมาดำเนินการเขา
ค่ะดิฉันขี้เกียจยกดิฉันขี้เกียจยกตัวอย่างที่มันอ้อม
ถ้ามีการวิจารณ์พรบฉบับนี้

หรือแม้แต่ประหลัดกระทรวงนี้เองเนี่ยนะคะ
ลักษณะแบบนี้จะเข้ารักษณะเป็นเท็จ
มีผลต่อความมั่นคงปลอดภัยของกระทรวงของรัฐไหมคะ?
ก็ไม่นะครับเพราะเราดึงออกเป็นเรื่องนั้น
เราดึงออกแยกออกไปจากไอ้พรบนี้แล้วครับ

เราแยกแค่ไปใช้กฎหมายปกติครับดึงออกไปแล้วครับ

ดิฉันไม่ได้พูดถึงเรื่องหมินนะคะ
มาใช้เอาเครื่องมือทางพรบคอมพิวเตอร์
ไปใช้ในกรณีเรื่องของการหมินประมาทครับ

เพื่อความชัดเจนของพรบครับผมครับ
อ่าค่ะท่านตีความว่าอันนั้นสิ่งที่ฉันถามคือเป็นหมินถูกไหมคะ
ไม่ได้มองว่าเป็นลักษณะของบิดเบือนซึ่งยังอยู่ในเนื้อหานี้นะ
ครับถูกต้องครับถูกต้องครับเป็นเรื่องของการหมินประมาทครับ
เราแยกออกไปเลยเพราะว่าเดิมเอามาพ่วงกันแล้วทำให้เกิดเป็นภาระ
เพราะว่าตามพรบนี้ไม่สามารถยอมความได้ครับผมครับค่ะท่าน
ท่านรองคะเวลาไม่พอท่านว่างเมื่อไหร่สั่งจอมขวัญได้เลยนะคะ

ดีครับยินดีด้วยความเคารพครับยินดีครับเรามีหน้าที่ต้องชี้แจงอยู่แล้วครับ
ค่ะขอบคุณท่านรองนะคะ ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาค่ะดูคำอธิบายคือเขาก็อุตส่าห์เพิ่มเข้าไปแล้วนะเงื่อนไขนะ
อาจารย์ก่อนในทางกฎหมายอาจารย์ว่ามันยังมีปัญหาอะไรอยู่
ในกรณีเนื้อหาที่จะบล็อกจะปิดเว็บเนี่ยค่ะ
คือผมว่าผมอยากเรียนอย่างนี้ฮะตอนนี้เนื้อหาที่จะปิดบล็อกเว็บเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งนะฮะ
คนละแยกคนละมาตราหมิ่นประมาทที่เอาออกไปก็เป็นอีกอันหนึ่ง
ขออย่างนี้ก่อนไอ้มาตราที่จะมีคณะกรรมการกลั่นกรองมาปิดเนี่ย
มันเป็นความผิดที่มันไม่ใช่ความผิดในตัวของมันเอง

มาตรา ยี่สิบทับหนึ่ง บอกว่าเป็นข้อมูลที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดี
ซึ่งข้อมูลอันนี้ไม่ได้ผิดกฎหมายคนโพสต์ตรงนี้ไม่ได้ผิดนะฮะ
แต่ว่าเขาให้อำนาจตรงนี้สามารถที่จะขอสารสั่งให้เซ็นเซอร์ได้

ถ้ามีผลต่อความมั่นคงศิลธรรมอันดีใช่ไหมอาจารย์
มันใช้คำว่าขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดี
ส่วนความมั่นคงนี่ไปแยกไปอยู่อีกมาตราหนึ่ง

คือคือมันเป็นอย่างนี้ผมผมขอแทรกนิดนึง
คือปัจจุบันห้าสิบเนี่ยนะครับที่ท่านรองได้กรุณาอธิบาย
ก็คือว่ามีความผิดตามมาตรา ยี่สิบ วงเล็บหนึ่ง
วงเล็บสองวงเล็บสามต่างๆนานาว่าไปเนี่ยนะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยแจ้งไปที่รัฐมนตรีรัฐมนตรีอนุมัติ
ก็มาแจ้งที่ศาลอันนี้อย่างที่ท่านว่านะครับ
ทีนี้ฉบับปัจจุบันเพิ่มขึ้นมา
ก็คือว่าถ้ามันไม่ผิดกฎหมายได้เลย

ไม่ผิดกฎหมายไม่มีอะไรเอาผิดได้เลย
อย่างนั้นให้เจ้าหน้าที่เนี่ยส่งไปที่คณะกรรมการ
ดังนั้นนะครับที่ที่ท่านว่าบอกว่ามีคณะกรรมการเพิ่มขึ้นมาเนี่ย

นะครับเอ่อคือคณะกรรมการนี้ไม่ได้ทำทุกกรณี
กรณีใดเนี่ยที่มีกฎหมายรองรับอยู่แล้วเนี่ย

จะต้องเข้าคณะกรรมการก็ต่อเมื่อ
ไม่มีกฎหมายรองรับว่าเนื้อหานี้ผิดกฎหมาย

เสร็จแล้วคณะกรรมการส่งสารอีกทีหนึ่ง
ซึ่งอาจารย์ใครก็สามารถส่งเรื่องนี้
ให้คณะกรรมการกันกรองเป็นคนพิจารณาได้เหรอคะ
ในส่วนของข้อมูลตรงเรื่องกลั่นกรองเนี่ยนะฮะ
มันเป็นการที่คณะพนักงานตรวจพบเอง

แต่ว่าไม่เข้าสักวงเล็บเลยนะของฉบับนี้นะ
แต่ดิฉันไปท่านคือคณะกรรมการกันกอง

ได้ ร้องได้แต่กรรมการพิจารณาแล้วก็ขึ้นสู่ศาลอยู่ดี
อันนี้เป็นความหมายที่แต่ว่าผมว่าอันนี้ไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่ากับมาตรา
สี่ เพราะเพราะตรงนี้มันแค่เซ็นเซอร์ว่าเข้าถึงไม่ได้
แต่สิ่งที่น่าเป็นห่วงคือไอ้โพสต์ข้อมูลปลอมเท็จเนี่ย

อันนี้ผมเป็นห่วงมากกว่าที่อยู่ในมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งกับวงเล็บสอง
อาจารย์ไม่ได้พูดถึงเรื่องหมินนะเพราะเมื่อกี้รองประหลัดบอกว่าเรื่องหมินเอาออกแล้วถูกไหม
หมิ่นประมาทเอาออกไปแต่ข่าวลือเท็จยังคงอยู่
ถ้าเจาะให้ไปดูมาตรา สิบสี่ วงเล็บหนึ่งนะฮะ
ผู้ใดนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ซึ่งข้อมูลปลอมเท็จบิดเบือน

ตรงนี้เนี่ยและเขาเขียนว่ายกเว้นไม่ใช้กับหมิ่นประมาทแต่ยังคงใช้กับข่าวลือเท็จได้อยู่
ท่านต้องแยกคำว่า หมิ่นประมาทคืออย่างนี้ครับหมิ่นประมาทตามกฎหมายอาญาคือต้องมีตัวจำเลยชัดเจน เช่นเช่นอาจารย์เช่น
เช่นผมใส่ความคุณจอมขวัญไปโพสต์ด่าอันนี้คือหมิ่นประมาท
จะแยกออกจากกฎหมายฉบับนี้ที่ท่านรองพูดอันนี้ชัดเจน
แต่ไอ้ข่าวลือเท็จเนี่ยบางทีมันไม่ได้เจาะจงใคร เช่นบอกว่าพรบนี้ไม่ดี
ก็ไม่ได้ด่าใครว่าไม่ได้ด่าสนชเฉพาะเจาะจง
บอกว่าไอ้ร่างกฎหมายมั่นคงไซเบอร์ที่จะออกมาจะน่ากลัวมาก
ซึ่งอันนี้ก็เป็นข่าวข่าวที่เป็นข่าวลือได้อีกแต่ถามว่าเจาะจงใครไหมไม่เจาะจงใคร
ถามว่าอาจจะอยู่ในความหมายของ สิบสี่วงเล็บหนึ่งได้ไหมอยู่ได้เพราะมันกว้าง
เดี๋ยวนะถ้าอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ฉันถามท่านว่า
ถ้าเข้ารักษณะว่ามีการวิจารณ์ฉบับนี้วิจารณ์รัฐมนตรีกระทรวงวิจารณ์ปลัดกระทรวง
คืออันนี้เข้ารักษณะที่อาจารย์บอกว่ามันผิดได้ไหม?
ที่ท่านประหลัดบอกว่าไอ้ตัวกรณีที่ยกเว้นหมิ่นประมาทเนี่ยคือต้องเจาะจงผู้เสียหายคนใดคนหนึ่ง
เช่นผมด่ารองปลัดอย่างเงี้ย อันนี้จะออกไปจากกฎหมายฉบับนี้เพราะเป็นหมิ่นประมาทนะฮะ อา อา
แต่ผมบอกว่ามาตรา สิบสี่วงเล็บหนึ่งเนี่ยมันยังคลุมสิ่งหนึ่ง ซึ่งมันเคลือบแฝงอยู่นะฮะ
ว่าเผยแพร่ข่าวลือซึ่งไม่ได้เจาะจงใครให้เสียหายโดยเฉพาะ
เช่น ผมโพสต์ข่าวลือว่าโรคระบาดจะมาแล้วซึ่งมันไม่จริง
ผมโพสต์ข่าวลือว่ากินลำไยแล้วแก้มะเร็งได้ซึ่งมันไม่จริง
ซึ่งอันนี้เนี่ยไม่ได้หมิ่นประมาทใครเจาะจง แต่มันอยู่ในความหมายของการโพสต์ข่าวบิดเบือนได้
อะไรมันก็อยู่ในความหมายของข่าวบิดเบือนเท็จได้
วันนี้มีคนส่งมาว่า น้ำมะนาวโซดารักษาโรคได้ มันจะยิบย่อยมากเลยนะ

และวงเล็บสองหนักกว่าอีก เพราะบอกว่าโพสต์ข้อมูลที่เป็นเท็จทำให้ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและ ความมั่นคงเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวนะขอโทษนะคะเหลือนาทีเดียว
คือบางทีมันเป็นข้อข้อความที่เราเล่นกันหรือ พูดขำๆหรือแม้กระทั่งพูดสื่อสารกันในกลุ่มก็อาจจะผิดหรอคุณอาร์ต
อันนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านเจ้าหน้าที่จะตีความ

ที่กลัวที่สุดเอาแบบคนใช้เน็ตอะ

เนี่ยท่านต้องเผยแพร่ส่งต่อ
มีที่น่ากลัวกว่านั้น สิบหกทับสอง

ถ้าข้อมูลนั้นเนี่ยศาลพิพากษาว่าผิด

เดี๋ยวแล้วแต่ตีความเหรอ

แต่ถ้ากดไลค์เนี่ยยังต้องตีความอยู่

มีการต่อต้านผ่านเว็บรัฐ

ขอบคุณ ค่ะลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ